สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้รายงานข่าวออกไปยังทั่วโลกนะครับ
ในวันครบรอบหนึ่งปีวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยนำเสนอข่าวที่ว่าประสบกรณิกรไทยทุกหมู่เหล่าได้พร้อมใจกันนะครับ
จัดพิธีทำบุญตักบาทเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าครับ
พร้อมใจกันแสดงความอาลัยในวันครบรอบหนึ่งปีวันเสด็จสวรรคต
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
ผู้เป็นที่รักของประชาชนชาวไทยอย่างยาวนานหลายทศวรรษ
โดยถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแล้ว สามร้อยหกสิบห้า วัน
แต่ประชาชนชาวไทยยังคงอยู่ในบรรยากาศอันโศกเศร้า
โดยรายงานระบุว่าชาวไทยต่างพร้อมใจกันออกไปทำบุญตักบาทที่วัด
และตามท้องถนนในท้องถิ่น
พร้อมทั้งร่วมบำเพ็ญกุศลทำความดี
ด้านสถานเอกอัครราชทูตไทยในสิงคโปร์ในวันนี้
ได้จัดทำพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระราชกุศลครบรอบหนึ่งปีวัน
เสด็จสวรรคตของในหลวงราชการที่เก้าโดยมีข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต
เจ้าหน้าที่จากประเทศไทยและชุมชนไทยในสิงคโปร์ร่วมงานจำนวนมาก
โดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์และเจ้าอาวาสจากวัดต่างในสิงคโปร์จำนวนสิบรูป
นำประกอบพิธีทางศาสนา
ขณะเดียวกันสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงพนมเป็นของกัมพูชา
ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลเช่นเดียวกัน
พร้อมทั้งเชิญชวนชาวไทยในกัมพูชาเข้าร่วมพิธีดังกล่าว
และร่วมนำจตุปัจจัยไทยธรรมไปร่วมถวายพระสงฆ์ในพิธีครับ